เรื่องหลอนแล้วก็เสียงโหยหวนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับแต่อย่างใดนะ
แต่หลอนที่ว่าคือหลอนยาแล้วเสียงโหยหวนของผู้ชายคนนี้
อันนี้ที่จะเปิดให้คุณผู้ชมภาพมันไม่ได้เห็นอะไรหรอก
แต่จะให้ฟังเสียงผู้หญิงที่เขาอยู่ตรงนั้นเขานอนไม่หลับเลยเขาต้องตื่นมาถ่ายคลิปแบบนี้ค่ะ
ได้ยินไหมคะได้ยินค่ะวิดวีดมาเมื่อกี้
นิดเดียวเนี่ยค่ะเขาร้องแบบนี้คือชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนรำคาญอะ
ผู้หญิงคนที่เขาถ่ายคลิปนี้เธอนอนไม่หลับนะคะ
เอาคลิปนี้มาอัดไว้แล้วก็ส่งจะเตรียมส่งให้ตำรวจแล้ว
อย่างหนึ่งคือไม่ใช่แค่นอนไม่หลับนะอีกอย่างหนึ่งก็คือ
รำคาญแล้วจะเกิดอันตรายหลังจากนี้หรือเปล่า
เธอให้ข้อมูลกับเราค่ะบอกว่าตัวเธอเนี่ยอยู่หมู่บ้านในซอยวัดโมลี
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แล้วบ้านเธออยู่ตรงข้ามกับสารเจ้าแม่ทัพทิมเลยนะ
ตรงนั้นมันมีสะพานเก่าๆมันสามารถเดินข้ามฝั่งจากบ้านเธอไปฝั่งศาลเจ้าได้
แล้วผู้ชายคนนึงเขามานอนอยู่ใต้อาคารร้างฝั่งศาลเจ้านั่นแหละ
พฤติกรรมของเขาอย่างที่เห็นเลยโวยวายบ้างคุ้มคลั่งบ้างอารวาสบ้าง
ทุบทำลายข้าวของแล้วยังมีส่องไฟมาในบ้านของเธอด้วยนะ
เธอก็เลยกลัวไงว่าเฮ้ยวันดีคืนดีเขาจะปีนมาไหมจะปีนข้ามกำแพงเข้ามาไหมอะ
ก็เลยอยากให้นิติโครงการประสานไปยังหน่วยราชการหน่อย
ประสานไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่มีใครเข้ามาแก้ไขเลย อ้าว
แล้วเมื่อบ่ายวันเสาร์น่ะ เธอก็เลยโพสต์
โพสต์ลงโซเชียลเตือนภัยกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายไง
บอกว่าอยากให้หน่วยงานมาดูแลแบบเป็นจริงเป็นจังหน่อย
โพสต์ได้ไม่เท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสภบางบัวทองมาเลย ไปตรวจสอบเจอด้วย อืม
เจ้าของเสียงโหยหวนนี่นั่งอยู่แบบนี้
ตำรวจใส่กุญแจมือไพร่หลังนายไพรินบัวลอยอายุสามสิบหกปี
ค้นตัว เขา เจอสิคะ เป็น ยังไงฮะ เฮ้ย
เจอยาบ้าเจ็ดสิบหกเม็ดไม่น่าจะเสพอย่างเดียวแล้วมั้งคุณคิง
เยอะมาก เออเอาไว้เพื่อขายด้วยหรือเปล่า
เจออยู่ในกระเป๋ากางเกงเขาก็เลยคุมตัวไปตรวจฉี่
อ้าวแน่นอนฉี่ม่วงไพรินเนี่ยสารภาพนะ
ตังค์ผมเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ก็เสพอยู่ใต้อาคารร้างฝั่งศาลนั่นแหละ
แล้วเสพยาไปแล้วเท่าไหร่รู้ไหมคะถึงโหยหวนอย่างเงี้ย เท่าไหร่ฮะ
ตรค่ะ โอ้โห นี่ยา
ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่น่าจะเยอะอยู่

แต่ซื้อมาร้อยหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เล่นไปกี่วันแล้ว
ซื้อมากี่วัน สองวัน
ครอบครองเพื่อเสพแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ย

มันแค่ข้ามฝั่งสะพานเองอะค่ะ
ชาวบ้านหรือคนในชุมชนเขาก็กลัวเรื่องความปลอดภัยไง